งั้นพักจากเรื่องเดือด นั่งรถไฟกันดีกว่า อ่า
นั่งรถไฟ พานั่งรถไฟที่สระบุรี ไปไหน อืม
ถ้าหัวขบวนดีมันดีไปตลอด
แต่ถ้าเกิดว่าไม่ดีล้มทั้งขบวนนะ

เดี๋ยวเดี๋ยวเพภาพผิดเปล่าข่าวรถไฟ
ข่าวรถไฟอันนี้แหละพี่เบิร์ต
เพราะว่านี่เลยค่ะที่พูดประโยคเมื่อกี้

คือพลเอกประยุทธ์แล้วก็มีคุณอนุทิน

เป็นรถไฟทางคู่ที่สระบุรีค่ะ
ภารกิจตรวจเยี่ยมโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่เนี่ยนะ
พลเอกประยุทธ์ก็ควงไปทั้งพลเอกอนุทินเผาจินดา
แล้วก็คุณอนุทินชาญวิรากุลไปดูงานด้วยกัน
ช่วงหนึ่งไงที่นั่งอยู่บนขบวนรถไฟโบกมือให้นักข่าว
ให้ฟังประโยคนี้ที่นายกพูดดีกว่าค่ะ
ถึงเกิดได้ไง เพราะฉะนั้นรถไฟยังมีหัวขบวนเลย นั้นหัวขบวนดีมันก็ไปได้
ตลอดอะถ้าหัวขบวนไม่ดีมันก็ล้มทั้งขบวนไปไม่ได้เข้าใจป่ะ เข้าใจไหมเข้าใจไหม เข้าใจไหม เออ เออ นี่แหละค่ะ เออเข้าใจไหมทัศนัย เออ ถ้าหัวขบวนดีเนี่ย ก็แล่นมาได้แปดปีอะ เออเขาบอก เออ เขา บอกว่า กว่าจะได้เสียงท่านมานักข่าว
ยื่นไมค์สุดแขนเพราะว่าท่านนั่งอยู่ข้างบนนักข่าว
อยู่ข้างล่างยื่นสุดมือ ใช่ บาย เออ ทีนี้นอกจากนั้นแล้วนะ นั่งรถไฟแล้ว บายบาย
ใช่ไหมไปกินข้าวไปเยี่ยม

นายกบอกนะมีกำลังใจเลยปลื้ม

สามสถาบันหลักของชาติด้วย